เจอกันนะครับบรรยากาศการช่ำหนักเป็นอย่างไรติดตามครับ
การกกัมปนาศเป็นมวยเปิดเกมอาวุธหนักนะครับจากฉะเชิงเซาก็
ประธานมวยไทยเมืองแปดริ้วนะครับจากการชกฟอร์มหลังนี้ชนะน็อก ยกหนึ่งนะครับ
ตีโต้สิทธิ์เฉลิมชัยแพ้ลำน้ำมูลเล็กต่อมีนบุรี
เมื่อเช้าช่างมาครับลดไป หนึ่งจุดสอง นะครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสอง ครับ ขณะที่ก้องธรณีสอบุญเยี่ยมก็เป็น
มวยคนเดียวกับกล้องภูทรนนพรัตน์นะครับนนพิรันนะขออภัยแล้วก็
โหนเมืองละโวก็ย้ายมาจากศึกเพชรยินดีแล้วก็เปลี่ยนชื่อมาจังหวะฝีมือดีนะครับ
เชิงชกฉลาดฟอร์มหลังก็แพ้ทางเพชรแท้เพชรยินดีอาคาเดมี่มา

ส่วนคู่รองพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อย
มีการต่อหนักกันม้าศึกเล็กอบตกัมภีร์นะครับ
ลดไปจุดแปดเจอกับเพชรเมืองย่าชห้าพยักษ์นะครับมา
พอดีพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์
คู่สองพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์เพชรใหม่สนรงศักดิ์
ลดไปจุดสี่แล้วก็คู่หนึ่งพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์
ยักษ์ศูนย์กีฬาบ่อพลับนะครับลดไป หนึ่งจุดแปด ปอนด์
เจอกับเพชรหัวหินปอเพชรไข่แก้วนะครับมาหนึ่งร้อยสิบสามลดไปหนึ่งปอนด์ครับ
ทัศนะจากพี่ชายศรีจันบี้นะครับชี้มวยเด็ดนักวิจารณ์มวยของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

คู่แรกนะครับ พยักษ์ที่แพ้มาแบบค้างสายตาจะแก้มือได้
คู่สองเพชรยานะครับขาประจำของศึกยอดมวยไทยรัฐมาชกบ่อยครับ

คู่รองเพชรเมืองย่าดูจังหวะการออกอาวุธแล้วเร็วกว่านะครับจะเอาชนะได้
และคู่เอกการอาวุธหนักครับร่างกายดีกว่าจะชนะสบายก็ห้ามพลาดนะครับ
บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นครับศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
มวยดีดูฟรีไม่มีการพนันครับ